คุณผู้ชมครับอาสากู้ภัยร่วมกระตันยู
ที่ถูกดักยิงเมื่อคืนนี้เมื่อเช้ามืดนี้
เขาบอกว่าเขาไม่มีเรื่องกับใครนะ
แล้วลักษณะการก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นการหวังเอาชีวิตเขาแน่
จากกรณีที่ตำรวจสนโชคชัยได้รับแจ้งนะครับ
ว่าตรงนี้ฮะเนี่ยฮะ รถอาสามูลนิธิร่วมกับตันยู

นะฮะหนึ่งนัดบริเวณริมถนนหน้าตลาดนัดหัวมุมถนน

พลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่น
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่นะฮะเปิดเผยความคืบหน้าบอกว่า
คดีนี้ตำรวจสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
และให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ

และตำรวจก็มีประเด็นในใจอยู่แล้วด้วย

คาบเกี่ยวท้องที่รับผิดชอบของสามมูลนิธิ
ซึ่งที่ผ่านมาท่านบอกว่าท่านเนี่ยเคยเป็นภูมิกับสนโชคชัย
รองผู้บังคับการ กระตั้งขึ้นเป็นผู้บังคับการนะครับ
ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงในลักษณะนี้มาก่อน
หลังจากนี้จะเชิญมูลนิธิที่เกี่ยวข้องมาพูดคุย
เพื่อหาแนวทางระงับเหตุไม่ให้เกิดความรุนแรง
เพราะเชื่อว่าการพูดคุยเจรจายังเป็นวิธีที่ได้ผล
และทำความเข้าใจกันได้มากที่สุดครับ
นายชะยะทรส่งสิริประดับบุญอาสามูลนิธิร่วมกับตันยู
เป็นเจ้าของรถคันที่ถูกยิงนี่นี่พี่คนนี้พี่คนนี้นะฮะ
แล้วก็ขับรถกลับมาประจำจุดกับพี่มูลนิธิเนี่ยจะรวมตัวกันตรงนี้
ก็เดินลงไปคุยกับพี่ที่จอดรถอยู่นะฮะประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
ตอนจังหวะเดินกลับมาที่รถเหลือไปเห็นคนร้ายหนึ่งคนครับ
คล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็เล็งปืนมาทางเขานะ
แต่เหมือนกระสุนมันจะขัดลำกล้องครับคุณผู้ชมครับ
จากนั้นก็หันปากกระบอกปืนไปที่รถของเขาแล้วยิงทีละนัด
ยิงสามนัดแล้วก็ขับรถขี่รถหนีไป
หลังจากเสียงปืนสงบนะครับเขาวิ่งไปหาแฟนสาวก่อนเลย
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่เบาะข้างคนขับ
แล้วก็รีบวิ่งตามรถของคนร้ายไป
ลักษณะของคนร้ายนะผอมสูงสวมเสื้อแขนยาวสีดำ
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์สีแดงฮะ
เขาทำงานกู้ภัยมาสิบปีมาเป็นอาสาร่วมกระตันยูสามปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วไม่เคยมีปัญหากับใคร
มูลนิธิอื่นที่ว่าทำงานร่วมกันในพื้นที่นี้
สามมูลนิธิรู้จักและเป็นเพื่อนกันหมด
ไม่รู้ว่ายิงผิดตัวหรือเปล่าแต่ที่แน่
ไม่ใช่ลักษณะการยิงขู่แน่เป็นยิงเอาชีวิตครับ
ไม่มีปัญหาใครเลยครับ เพราะว่าเนื่องจาก ผมไม่ ก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาใครเลยจริงๆ

นี่แหละฮะโอ้โหเดี๋ยวต้องหาให้ได้นะ
เพราะว่าประเด็นของกู้ภัยเนี่ย

ใช่ค่ะมาถี่เลยนะคะเรื่องของกู้ภัยในสัปดาห์นี้ค่ะ